คดีการทวงหนี้โหดมีเกิดขึ้นมากมายหลายคดีนะครับ
ส่วนใหญ่เราจะเจอก็คือเจ้าหนี้ไปทวงหนี้โหดกับลูกหนี้
แต่ที่พัทยาครับกลับเป็นลูกหนี้ครับที่ยกพวกไปรุมทำร้ายเจ้าหนี้
เกิดอะไรขึ้นเจาะประเด็นจากรายงานครับ
เอาไม่ให้ตายเนี่ยเอาไม่ให้ตายเนี่ยเรียกไอ้คนตีเนี่ย
มันกดอยู่ไงผมก็ผมก็อย่างเงี้ยเนี่ยเอามาให้ตาย

ความรู้สึกของผู้เสียหายที่ถูกชายสามคนเข้ารุมทำร้าย
ภายในซอยเทพประสิทธิ์เจ็ดย่านพัทยา
โดยไม่คาดคิดว่าจะถูกรุมทำร้าย
ทั้งที่ผู้เสียหายและชายที่มารุม

เป็นอย่างดีเพราะเป็นญาติกัน

เกิดมาจากการที่หนึ่งในสามคนที่มารุมทำร้าย

น้องชายผู้เสียหายเห็นว่ามีการโพสต์เฟซบุ๊ก

พร้อมระบุว่าจะซื้อรถใหม่

ให้นำเงินมาคืนบ้างก็ยังดี

ผู้รับสารถึงกับควันออกหูโทรนัดแนะ

กลับตอบแทนด้วยเพลงแข้งจนบาดเจ็บ
ขณะที่แม่ของผู้เสียหายเผยทั้งน้ำตาว่า

เคยเลี้ยงดูแลกันมาไม่น่าจะทำกันถึงเพียงนี้
โดยเธอยืนยันว่าจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด
ทวงไม่เคยอะไรเขามาจากเมืองนอกนะอีหลานสาวคนนั้นน่ะมาจากเขาไปปีนึงแล้วเขากลับมาโดยที่ไม่เคยติดต่อฉันเลยฉันน่ะส่งมันขึ้นเครื่องบิน ให้ข้าวให้น้ำให้ข้าวมันเนี่ยแล้วฉันไปเปิดอู่ให้มันตรงนั้นด้วยไอ้หลานเขยอะเนี่ยอู่มันยังมีอยู่เลย
เงินฉันซื้อประแจให้มันเลย
ถึงมันจะโกรธยังไงก็ไม่น่าเห็นแต่น้าบ้าง
ขอให้มันคิดถึงฉันที่ให้ชุบเลี้ยงมันมา
ฉันหยุดเรียกมัน
แม้แต่แม่ของมัน
ลูกสาวที่ไปเมืองนอก

ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังผู้ก่อเหตุ
โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าสาเหตุที่มารุมทำร้ายนั้น

ส่วนเรื่องยืมเงินไม่รู้เรื่องต้องไปถามอีกคน
พร้อมยืนยันว่านอกจากทำร้ายร่างกาย

แต่อีกฝ่ายที่ทำการข่มขู่กลับ
คือว่ามันก็มีปัญหากันมานานแล้วครับ

ก็อีกอย่างเขาก็ไปนั้นไปคอมเมนต์เฟสผมเออ
ว่าเงินเอามาใช้หนี้แม่มันพวกหน้าขนอะไรอย่างนี้
แต่ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่รู้สึกว่าเราเป็นคนมายืมเงินกับเขาใช่ไหมครับ

ผมไม่ได้เป็นเจ้าหนี้อะไรของเขาเลยครับ

ถ้าถ้าน้องสาวก็ต้องคุยกับน้องสาวอีกทีครับ
แต่ก็คือว่ามันมันไม่ใช่เงินห้าหมื่นอะไรอย่างที่เขาพูดครับ
แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยครับผม?

มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ ไม่โอเคกันอยู่แล้วครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินครับ
แล้วทำไมต้องถึงมีการขู่อาฆาตด้วยครับผม?
ผมไม่เคยขู่อาฆาตนะครับ
ที่บอกว่าเนี่ยที่มาทำร้ายแล้วบอกเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะครับผม
ผมผมผมไม่เคยครับมีแต่เขาอะขู่อาฆาตผม
ผมมี ผมมีทุกอย่างครับผมให้สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วแค่นี้ครับ
สำหรับความคืบหน้าของคดีผู้เสียหาย
ได้แจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทยา
ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นตำรวจเตรียมออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มารับทราบข้อหาร่วมการทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน